คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยนะคะที่พัทธลุงเป็นประเด็นร้อนมาก
เพราะว่ามีการตรวจสอบแล้วพบว่ามีเด็กนักเรียนผู้ชาย ยี่สิบเอ็ด คน
ถูกอนาจารย์ทางเพศถูกลวนลาม
โดยคุณครูสอนดนตรีในโรงเรียนชื่อดังที่จังหวัดพัทธลุง
คือเรื่องนี้เด็กเป็นคนมาร้องเองผ่านสื่อนะคะ
เพราะเขาบอกว่าไปบอกคุณครูที่โรงเรียนแล้ว
โดนต่อว่ากลับมาหาว่ากุเรื่องหาว่าสร้างเรื่อง
จะบอกพ่อแม่ก็อายร้องผ่านสื่อมวลชนเลยก็แล้วกัน
น้องมารวมตัวกันแบบนี้ค่ะ
นักเรียนผู้ชายหมดเลยนะคะน้องมาเล่าให้ฟังบอกว่า
ถูกครูผู้ชายที่สอนวิชาด้านดนตรีเนี่ย
คุกคามทางเพศแล้วก็ลวนลามด้วย

น้องเล่าว่าย้อนกลับไปช่วงโควิดนะคะ

แล้วก็เจอครูคนนี้ครูสอนดนตรีคนนี้นะคะ
คุณครูก็ชวนไปที่บ้านพักที่มันอยู่ใกล้กับห้องซ้อมอะค่ะ

แล้วก็ออกอุบายก็คือเล่าเรื่องผีให้นักเรียนฟัง
เด็กก็กลัวไม่กล้ากลับบ้านตอนกลางคืนไง
เล่าเรื่องผีจนน่ากลัวก็เลยให้ค้างบ้านพักครูนี่แหละ

คุณครูเริ่มเอามือมาจับอวัยวะเพศ
กอดจูบคุกคามทางเพศหลายอย่าง
แล้วก็มีนักเรียนหลายคนหลังเหมือนเขาไปคุยคุยกันแล้วกลายเป็นว่า
เฮ้ย นายก็โดนเหรอเราก็โดนเหมือนกัน

บางคนโดนบอกครูชวนไปศักยันต์ชวนไปติวหนังสือ
แล้วก็กลับมาอีรอบนี้คือเหมือนกับลวนลามคุกคามทางเพศ
เขาบอกเขาไปขอความช่วยเหลือไปแจ้งครูที่โรงเรียนแล้ว

บอกผู้ปกครองบอกพ่อบอกแม่ก็ไม่กล้าเพราะว่าอาย
ก็ร้องเรียนกับสื่อมวลชนไปเลยก็แล้วกันน้องว่าอย่างนี้
เราส่งคุณเนติชาวนะคะลงพื้นที่ที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนี่แหละไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ไม่เจอคุณครูสอนดนตรีคนนี้นะคะ
เห็นมาว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยได้ยินว่าขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วนะคะ
ตั้งแต่เช้าประมาณสักเก้าโมงเช้าได้
ทีมข่าวเราไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เห็นครูเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนน
นี่นี่คนนี้ค่ะผ่านร้านค้าไป
แล้วก็มีการไปแวะเติมน้ำมันแถวโรงเรียนด้วย
แล้วก็มีคนเห็นครูไปนั่งแถวเขื่อน
ท่าทางคล้ายจะหลบหนีแล้วก็ไม่มีใครเจอตัวอีกเลย
ทีมข่าวได้หลักฐานเป็นจดหมายร้องเรียนฉบับหนึ่งจากชาวบ้านนะคะ
มีข้อความทำนองว่าคุณครูคนนี้
ผอเอามาเป็นครูแต่ไม่ได้จบครูมา
ใบประกอบวิชาชีพก็ไม่มีแต่เป็นเพื่อนผอเลยได้มาเป็นครู
แล้วก็มีคลิปที่คุณครูคนนี้เล่นกีต้าเป็นเพลงบันเลงคลาสสิกในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง
มีเด็กนักเรียนนั่งรวมอยู่ด้วยแล้วก็เป็นคลิปที่คุณครูเล่นดนตรีเครื่องเป่าโซปราโนแซ็กโซโฟน
ทีมข่าวเราเลยลงพื้นที่ไปที่บ้านพักของครูที่บอกว่าชวนเด็กนักเรียนไปซ้อมดนตรีแล้วก็เล่าเรื่องผีจนน้องไม่กล้ากลับบ้านกันก็เลยมาอยู่ที่บ้านพักครูเนี่ยนะคะ
ไปถึงไม่มีใครอยู่นะคะบ้านปิดเงียบค่ะแต่เจอข้าวของเครื่องใช้ของคุณครูอยู่หลายอย่างมีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีอุปกรณ์สอนวิชาลูกเสือด้วย
ได้คุยกับศิษย์เก่าคนนึงนะคะเขาก็เล่าบอกว่าครูคนนี้สอนที่โรงเรียนนี้มาสามปีแล้วเป็นคนเก่งมีความสามารถคนนึงเลยแหละเล่นดนตรีได้หลายชนิด
พอมาสอนเนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าด้วยความสามารถของเขาเนี่ยทำให้เด็กนักเรียนก็มีทักษะด้านดนตรีเยอะขึ้น
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กผู้ชายนั่นแหละที่มาเรียนดนตรี เท่าที่เขาเคยเรียนกับครูและรู้จักมาก็ไม่เคยเห็นครูมีพฤติกรรมแบบที่เป็นข่าว
เขาไม่รู้แหละว่าครูจะมีพฤติกรรมแบบที่ถูกกล่าวหาหรือเปล่าแต่ที่แน่สิ่งที่เขาต้องการในฐานะศิษย์เก่าคือไม่อยากให้เหมารวมจนทำให้โรงเรียนของเขาเสียชื่อเสียงค่ะ
เป็นเด็กผู้ชายเยอะ คือเด็กส่วนมากที่อยู่กับแกจะเป็นเด็กผู้ชายเยอะแล้วก็คือ เหมือนน้องๆคือมันเป็นเด็กที่ว่าสนใจในในด้านดนตรีครับ แล้วก็คือได้ไปฝึกซ้อมอะไรแบบนั้นคือเยอะเป็นจำนวนหนึ่งหนึ่งอยู่ที่ว่าฝึกซ้อมอยู่กับแก
แต่ก็คือ เขาไม่ได้คิดนะว่าแกจะเป็นคนแบบนั้นไม่คิดว่ามันจะมีในแง่มุมแบบนี้ของแกอยู่เพราะว่าแกไม่มีแนวทางที่ว่าแกจะเป็นคนประเภทนั้น ไม่ได้คิดเลยว่าแกจะเป็นคน ที่ทำอะไรแบบนี้ได้
เบื้องต้นจริงๆคุณเนติชาวก็มีการไปสอบถามคุณครูเหมือนกันนะว่าจริงไหมที่เด็กๆมาบอกคุณครูแล้วแต่คุณครูด่ากลับไปหาว่าเด็กสร้างเรื่องอะคุณครูเขาก็ชี้แจงบอกว่ากลุ่มพวกครูด้วยกันเองก็เพิ่งจะรู้เรื่องเหมือนกันซึ่งตอนนี้คุณครูคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยถูกให้พ้นสภาพจากการเป็นครูไปแล้วอ่า
หกโมงเย็นวันนี้ตำรวจนำหมายสารจังหวัดพัทลุงตรวจค้นบ้านพักของครูที่ถูกกล่าวหานี้แล้วนะคะ ในห้องเนี่ยมีเครื่องดนตรีมีข้าวของเครื่องใช้กระจายอยู่เต็มห้อง มีชุดลูกเสือของนักเรียนแขวนอยู่หลายตัวด้วยตำรวจเนี่ยเก็บที่นอนเก็บหมอนเก็บเสื้อผ้าเก็บผ้าห่มของคุณครูท่านเนี้ยไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ในการรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับ เบื้องต้นอย่างที่บอกไปจากการสอบสวนเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยยี่สิบเอ็ดราย ซึ่งพม.